ถามจริงเท่าไหร่

มันเป็นหัวคนครับพี่แจ๊ค มันเป็นคนที่ตัวสูงมาก พอๆกับวิหารวัดแล้วก็เดินออกมาจากวิหาร

พอปั่นไปสักพักได้ยินเสียงเหมือนอะไรวิ่งตาม

ตัวนั้นนะครับพี่มันมาหยุดอยู่ตรงแยกที่ผมกำลังจะเลี้ยวซ้าย
มันโผล่หัวออกมาตรงแยกอะครับ

มันเป็นเหมือนคนที่คลานนะคะ

ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่อยู่ในใจคุณผู้ชมหลายท่านครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราที่จะมาถ่ายทอด
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
พร้อมแล้วที่จะมาเจอเจอกับคุณผู้ชม
แต่เหมือนเดิมครับในค่ำคืนวันนี้เรายังคง
ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการแล้วก็เว้นระยะห่าง

ส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้จะเป็นใคร
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณทีครับ

เหมือนเดิมนะฮะเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องเว้นระยะห่าง

คุณทีกับผมเนี่ยส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

แล้วก็วันนี้คุณทีจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ในชื่อเรื่องว่าคืนหลอนนอนบ้านเพื่อน

ปีที่แล้วครับตอนนั้นผมอยู่ประมาณปห้าครับพี่
นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายครับที่เชียงรายใช่ครับ
จำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดีนะ จำได้ครับแล้วก็โทรไปขออนุญาตเพื่อนมาด้วยแล้วครับผม เออนะครับเพราะฉะนั้นเล่าเรื่องนี้ให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังนิดนึงเรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ตอนนั้นน่ะ อยู่ประมาณปห้า หมู่บ้านต้องขอเล่าถึงหมู่บ้านก่อนนะครับพี่
ผมอยู่บ้านที่เป็นชนบทมากจังหวัดเชียงรายเนาะพี่ ครับ
บรรยากาศก็คือทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยไม่มีไฟไม่มีเสียง
ทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงัดหมด
กว่าปีที่แล้ว ใช่ครับยี่สิบแปดปีที่แล้ว
แล้วถ้าใครนึกภาพถนนหนทางเข้าหมู่บ้านผมไม่ออก
ให้ไปดูหนังเรื่องส่องส่งผีอะครับพี่แจ๊ค
เหมือนกันเปรียบเลยเมื่อคืนผมก็เพิ่งดูมา

ใช่ครับไม่มีไฟไม่มีไฟทางครับ
ไฟที่ใช้ก็คือมันจะเป็นไฟที่สว่างมาจากบ้านคนบ้าง
หรือจะเป็นแบบไฟจากพระจันทร์เวลามันพระจันทร์สว่างอะไรอย่างนี้ครับ

ดึกมันก็จะหนาวเย็นยะเยือกนะครับผม
ก็ตอนนั้นผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ
เขา เพิ่งย้ายมาตอนปสี่

ต้อมเนี่ยย้ายมาตอนปสี่ย้ายมาจากอำเภออื่น
มาอยู่โรงเรียนในหมู่บ้านผมนั่นแหละครับ
หมู่บ้านผมก็มีโรงเรียนขยายโอกาส
มีถึงมสามเนอะพี่ผมก็
เพื่อนคนนี้ก็เป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างนี้พี่
ก็จะแบบสนิทกับคนอื่นยาก
กว่าจะมาคุยกันสนิทกันเนี่ยก็อยู่ป๕

ก็เริ่มรู้ว่าแม่เขาก็เป็นเหมือนญาติห่างเรา

คือหมู่บ้านเนี่ยมันจะบ้านมันผูกไกลกันเนอะพี่เนาะ
เราก็ไม่ได้แบบไปเที่ยวอะไร

แล้วมันมีวันหนึ่งที่เหมือนต้องไปทำงานกลุ่มด้วยกัน

ผมจะไปต้องขออนุญาตไปนอนบ้านเพื่อนคนนี้บ้านต้อม
ก็ต้องขอบอกบ้านต้อมนิดนึงนะครับพี่
บ้านต้อมเนี่ยมันจะเข้าได้สองทาง
ทางที่เป็นถนนหลักเนี่ยจะเข้าไปบ้านมัน
ต้อมกับบ้านผมห่างกันประมาณสองกิโลนะครับพี่

จะเข้าไปบ้านมันได้เนี่ยทางหลักก็คือ
ถ้าเข้าทางถนนหลักต้องผ่านบ้านป้าเขียวก่อนนะครับ

แต่อีกทางหนึ่งที่ไม่มีคนใช้เลยก็คือ
เป็นทางข้างรั้ววัด ครับ
อีกซอยเล็กเนี่ยจะเข้าไปทางรั้ววัดเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย

หน้าวัดก็เป็นต้นโพใหญ่ที่มีแต่ซากประหลักหักพังของสารพระภูมิ
ของ พระพุทธรูปที่เสียนขาดบ้าง

แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับรั้ว

เป็นเหมือนแบบมีบ้านล้างอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีป่าปกคลุม
ก็คือทางเส้นนั้นไม่มีทางที่คนจะใช้อยู่แล้ว
ขนาดแม่ของต้อมเองยังไม่เคยใช้ไม่ค่อยใช้
ปกติผมก็วันนั้นผมก็ไป
ก็ปั่นเข้าทางหน้าบ้านนั่นแหละ
แล้วก็ไปผ่านบ้านขอผ่านบ้านป้าเขียวเพื่อจะไปบ้านต้อม

เห็นบรรยากาศแล้วแบบยังไงก็ต้องนอน
ยังไงก็ถ้างานเสร็จสี่ทุ่มห้าทุ่มยังไง
แล้วก็ไม่ปั่นจักรยานกลับแน่

พอบ้านต้อมเนี่ยครับพี่ชานหลังบ้านของมันเนี่ย

เป็นบ้านไม้ยกสูงมีใต้ถุนบ้าน
ชานหลังบ้านเนี่ยจะเป็นชานโล่ง
จากชานหลังบ้านไปเนี่ยจะเห็นทุกอย่างในวัดเลย
คือมองจากชานหลังบ้านก้มลงไปเป็นรั้ววัดนะครับพี่
แล้วก็จะมีโรงเก็บถ้วยเก็บชามของวัด
แล้วก็เป็นวิหารเก่า
แล้วก็เป็นกุฏิพระเก่า
มีแค่นี้ครับในวัดมีแค่นี้จริงพี่

หรือเป็นที่เขาเก็บกระดูกอะครับคนตาย
ครับผมผมก็โหดูบรรยากาศ

ผมไม่รู้ดึกกี่โมงแต่มันหนาวมาก
สะดุ้งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียง

ลมที่มันพัดแรงๆแล้วมันผ่านช่องเล็กๆไหมครับ มันจะดัง
มันจะดัง เหมือน เออใช่ใช่

ถ้ามีลมอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นเสียงไม้ตีกัน

อันนี้มันไม่ได้ยินอะพี่มันได้ยินแต่เสียงวี่เนี่ย
ก็จะปลุกมันตื่นก็ไม่กล้าปลุก
ก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถามเราก็พยายามข่มตานอนไป

ตีห้ากว่าก็เห็นแม่ต้อมกำลังนึ่งข้าว
เหนือเราจะต้องนึ่งข้าวทุกเช้าอยู่แล้ว
ก็ถามป้าแม่ต้อมว่า
เมื่อคืนเสียงอะไรไม่รู้มันดังมากเลย

คือหลังบ้านต้อมจะมีต้นไผ่เยอะมากเป็นป่าเลยครับ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเสียงลมพัด
ผ่านช่องแบบต้นไผ่แล้วมันสีกันบ้างมันก็จะมีเสียงอะไรอย่างนี้
โอเคผ่านไปเราก็ไม่ได้คิดอะไร
จนครั้งที่สองที่ผมไปนอน

ผมก็ไม่ได้จะไปนอนบ้านมันบ่อยเนอะ
ครั้งที่สองตอนนั้นก็ยังอยู่ป๕นี่แหละ

ขอใช้เครื่องพิมพ์ดีดหรืออะไรนี่แหละ
ก็ต้องไปนอนอีกมีเหตุต้องไปนะครับผม

เข้าทางฝั่งบ้านป้าเขียวปกตินะครับ
คืนนั้นปู่ของต้อมนะครับมานอนด้วย
มาจากอีกอำเภอหนึ่งนะครับ

เขาเหมือนน่าจะเป็นคนที่มีของแหละ
เพราะว่ามีเหมือนมีรอยสักอยู่ตรงข้างหลังผมเห็นนิดๆนะครับ
ก็เขาไม่ค่อยสบาย

แล้วแม่ต้อมบอกว่าถ้าตอนกลางคืนปู่จะเข้าห้องน้ำ
ปู่เรียกให้เรียกต้อมกับทีไปส่งเลยนะ

เพราะถ้าเปิดไฟทุกคนในบ้านก็ต้องตื่นเพราะไฟดวงเดียวใช้กันทั้งบ้าน
นะครับ ผมก็นอนไป สักดึกดึกแล้วอะครับ
ได้ยินเสียงคนเรียกต้อมตื่น
ก็น่าจะเป็นปู่เราก็คิดอย่างนั้นเราก็งวงเงียเราก็ไม่ตื่น
แต่คือเรารู้ว่าต้อมมันตื่นข้ามมันนอนข้างในผมนอนฝั่งข้างนอก

มันก็หายไปสักพักนึงสักพักใหญ่ใหญ่เลยครับ
ผมก็หลับไปเนาะพี่แจ๊คผมก็ไม่ได้สนใจว่าต้อมมันมาหรือไม่มา
แต่ผมได้ยินเสียงเดิมอีกแล้ว มาอีกแล้ว
แต่พอวีดนี้ผมได้ยินเสียงคนวิ่ง
มันวิ่งจากหลังบ้านมาครับตึกเข้าห้องมาแล้วก็กระโดดข้ามตัวผมไป

เราก็แตะตัวมันเฮ้ยไปไหนเป็นอะไรมันก็ไม่พูดอะไรนะครับพี่

ตัวมันเย็นมากเย็นแบบมันหน้าหนาวอยู่แล้วพี่
แล้วมันก็เย็นแล้วผมก็ต้องมีอะไรมีอะไร

พรุ่งนี้ค่อยถามเพราะมันก็ดึกแล้วเราก็นอนไป
ตื่นเช้ามาเหมือนเดิมครับผมต้องปั่นจักรยานกลับบ้าน
ตีห้าครึ่งหกโมงอะไรอย่างนี้เพราะจะไปโรงเรียน
ผมก็ปลุกไอ้ต้อมตื่นเพื่อจะถามมันว่าเมื่อคืนมีอะไร
ก็เลยตอนแรกปลุกมันไม่ตื่นแต่พอผมจะลุกกลับบ้านอะ
มันก็บอกว่าวันนี้มันจะไม่ไปโรงเรียนนะ
เดี๋ยวมึงก็ไปบอกครูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีอะไร
มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนตอนมันนอน
ปู่เรียกให้ไปส่งเข้าห้องน้ำก็ลุกไป

เพราะไฟกลางบ้านเปิดไม่ได้อยู่แล้วต้องอาศัยแสงจากพระจันทร์อย่างเดียว
ไปข้างหลังบ้านเดินไปตรงชานบ้าน
ปู่เข้าห้องน้ำอยู่มันก็มองปู่มานะครับ
แต่จังหวะที่มันมองไปที่วัด
มันเห็นตรงวิหารนะครับจากหลังคาวิหารนะ
มันเห็นเหมือนมีอะไรผุบโผล่อยู่ข้างหลังคา
สักพักปู่ก็ออกมาจากห้องน้ำ
มันกำลังจะหันกลับแล้วปู่จับแขนมันไว้
บอกว่าอย่าเพิ่งไปดูอะไรก่อน

สูงกว่าวิหารนะครับพี่พอกับวิหารวัด

ตัวใหญ่มากมันบอกว่าผิวเหมือนเผือกเลย

ฟูเหมือนแบบเหมือนเป็นฝอยอะครับ
เหมือนผมยุ่งเหมือนคนแบบคนบ้าอะไรอย่างนี้ครับพี่

แล้วร่างนั้นนะครับก็เดินอ้อมวิหารมา

คือเดินเหมือนมาทางฝั่งบ้านต้อมนะครับ
มันก็จะเห็นคนคนนั้นตัวเล็กลงเล็กลงเรื่อย

ก็พอมาถึงกลางวัดก็ตัวเล็กลงจน
จนจากสูงเท่าหลังคาวิหารนะครับ
ก็สูงเท่าหลังคาบ้านชั้นเดียว
ก็ยังสูงอยู่นะครับพี่แจ๊คก็ยังแบบมอง

เพราะว่าสูงเท่ากับโรงเก็บถ้วยเก็บจานของวัด

เขาก็ทำมาแค่เก็บถ้วยเก็บจานของวัดไว้อย่างนั้น
แล้วคนนี้ที่ตัวเล็กลงมาเนี่ย
เดินเข้าไปที่ตรงโรงเก็บถ้วยเนี่ยครับพี่แจ๊ค
แล้วนั่งลงหันหน้ามาทางบ้านต้อมนะครับ
ซึ่งจังหวะมันมองมันใกล้มาก
คือมันเห็นชัดมันเห็นว่าคนคนนั้นทำอะไร
คือคนนั้นนั่งลงแล้วก็นั่งเหมือนนั่งยอง
เหมือนคนนั่งอึอะครับพี่สมัยก่อน
แล้วก็เอามือครับพี่ปุ๋ยดิน

ก้มหาแล้วก็เอามาแบบป้ายที่ปากตัวเอง
แล้วเหมือนจังหวะที่ต้อมมันมองอยู่เนี่ย
คนนั้นก็หันหน้ามามองอย่างนี้ครับพี่
พี่ลองคิดว่าคนที่อยู่ชานบ้านชั้นสองเนี่ย
มองลงไปแค่ไม่กี่ไม่กี่เมตรข้างหน้าครับ
เห็นผีตัวนี้นั่งมองหน้า

เหมือนเสียงที่ทีได้ยินนะครับพี่ครับ
มันวิ่งแบบมันไม่สนใจปู่เลยครับ

มันก็เลยบอกว่ากูไม่ไปโรงเรียนแล้วนะวันนี้อะไรอย่างนี้ฮะ
ผมก็โหเราก็คงไม่กล้าไปนอนบ้านมาแล้วเนอะฟังขนาดนี้

มันก็บอกว่ามึงลองถามปู่กูดูสิ
ผมก็เลยเดินไปแล้วก็ถามปู่

ใช่มันเป็นแบบเปรตที่วัดแหละไม่น่ากลัวอะไรหรอก

มีคนแบบว่าทำเหมือนก็มาขอส่วนบุญมาหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราก็ฟังตามปู่แล้วเราก็ไปโรงเรียนปกติครับ
ทีเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน
ข้างๆเสาธงมันก็จะมีศูนย์ที่กระจายเสียง
มันก็จะมีตอนนั้นมันก็จะมีประธานนักเรียน
รองประธานนักเรียนประชาสัมพันธ์เหรัญญิกอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมาคอยเปิดเครื่องเสียงทุกเช้า
แล้วมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นประธานนะครับพี่
ก็มาทีก็ใส่เทปเปิดเพลงให้กระจายเสียงให้ฟัง
แล้วพี่พี่เขาก็พูดกันผมก็ทำอยู่ของงานของผมอยู่
พี่เขามาพูดกันอยู่ข้างหน้าว่าเมื่อคืนเนี่ย
แจ๊คเคยเห็นไหมว่าสมัยก่อนเด็กวัยรุ่น

สิ่งหนึ่งที่ชอบทำกันก็คือชอบไปลองของ
ชอบหาวิธีหาวิธีดูผีอย่างนี้

เขาก็บอกว่าจะเอาน้ำลายหมาบ้าเอามาป้ายตาบ้าง

แล้วก็เอาอะไรนะดินที่เวลาเขาเผาศพเสร็จอะครับ
พี่มันจะมีดินที่อยู่ข้างใต้เมนนะครับ
ก็เอามาป้ายตาแล้วดูผีบ้างอะไรอย่างนี้
อีกอันหนึ่งที่เขาพูดเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
ไปหาไปลองของอยากเห็นเปรต

แล้วก็แบบเอาไปถวายพระใช่ไหมครับ

ปกติเราเวียนเทียนเราจะวนขวาใช่ไหมครับ

ก็คือวนย้อนกับที่เขาเวียนเทียน

แต่ว่ามันวิธีพวกนี้มันไม่ได้มันใช้ไม่ได้

ช่วงแบบสองสามทุ่มมันก็มืดสงัดแล้วเนอะ

วัดผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีพระครับ

เขาก็ไม่ได้มาดูอะไรตรงนี้อยู่แล้ว

ซึ่งเพื่อนจะเชื่อมันทุกคนเวลามันเล่า

ตั้งแต่ปห้าปหก

ตอนนั้นก็อยู่วงดนตรีด้วยกัน
ยุคนั้นก็จะต้องมีกีต้า

แต่บ้านต้อมเนี่ยมันก็มีฐานะหน่อย
เวลามีหนังสือเพลงออกใหม่ที่ตัวอำเภอ

ผมไปยืมกีต้าพี่ข้างบ้านมา
อยากจะเล่นแต่เราไม่มีหนังสือเพลง
ใหม่ที่มันแบบเป็นเพลงใหม่อะไรอย่างนี้

ความที่แบบอยากได้อะไรต้องได้

ก็ขอแม่ว่าเออแม่เดี๋ยวไปยืมหนังสือเพลงต้อม

เราก็ลืมยอมรับว่าลืมจริงนะพี่
ก็ปั่นจักรยานโดยปกติ

ก็ป่านขอเข้าบ้านหน้าบ้านป้าเขียว

เกรงใจแต่เรารู้แล้วว่าไอ้ต้อมเนี่ย

ถ้าได้ใหม่มันจะมันใช่ไหมครับก็ไปหา
ใช้เวลาหาประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีจนเจอ
กำลังจะลากจักรยานออกมาบ้านป้าเขียวครับ

จังหวะที่เราเข้ามาแกยังไม่ได้ล็อก ใช่

บ้านเขาปิดไฟหมดแล้วอะผมก็ไม่กล้าจะแบบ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
ผมก็ลากจักรยานเก่าของแม่ผมนี่แหละ
ที่แบบเป็นสนิมหน่อยอะครับพี่แจ๊ค
ค่อยลากอ้อมข้างหลังบ้านมันจะต้องผ่านโรงเก็บตรงนั้นใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรครับพี่ก็ปั่นไป ก็ปั่นแล้วทางมันแบบไม่ค่อยดีอะ
เราก็ต้องปั่นช้าพอปั่นไปสักพักได้ยินเสียงเหมือน
อะไรวิ่งตาม นึกว่าเป็นหมา อืม อืม
เข้าใจแหละว่าเป็นหมาเพราะมันเหมือนสัตว์สี่เท้าวิ่งตามเรา
ตึกตึกตึกตึกตึกอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งเหมือน
วิ่งเหมือนกระโดดเหมือนจังหวะเหมือนกระต่ายนะพี่
แต่เราก็ไม่ได้สนใจไม่หันไปดู
จนเราปั่นจะถึงคือมันมืดมากพี่แจ๊
แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือไฟความสว่างจากพระจันทร์อย่างเดียว
เราก็หันไปดูมันอ๋อเป็นหมาจริงด้วย
เหมือนเป็นหมาดำตัวใหญ่วิ่งตาม
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นหมาใครเพราะบ้านต้อมมันก็ไม่เลี้ยงหมา

เพราะว่ามันจะต้องผ่านโค้งที่เป็นต้นโพใหญ่หน้าวัด

ผมต้องเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะเป็นถนนใหญ่
ตอนผมเลี้ยวขวาไปเนี่ยมันจะต้องผ่านคลองเล็ก
คลองแล้วทีนี้ตรงนั้นมันเป็นช่วงพื้นที่โล่ง
เลยต้นโพมาแล้วผมก็หันไปดูอีกรอบนึง

แต่มันตัวใหญ่มันไม่ได้เป็นเหมือนหมาพี่แจ๊ค
ญ่กว่าเดิม ใช่ครับผมก็เลยรีบปั่น
ออกทางโค้งที่เลี้ยวซ้ายไปถนนใหญ่ครับพี่
ผมก็หันไปดูอีกรอบนึงด้วยความที่ตามันแบบ
มันเริ่มมีไฟจากสอดส่องมาจากบ้านคนอื่น

ตัวนั้นนะครับพี่มันมาหยุดอยู่ตรงแยก

มันโผล่หัวออกมาตรงแยก

มันเป็นเหมือนคนที่คลานนะครับ

ที่ต้องพูดถึงว่าหัวมันจะฟูใช่ไหมครับพี่
ผมก็ปั่นพี่สองกิโลเมตรอะ

แล้วจังหวะที่ผมจะเลี้ยวเข้าซอยผมคือรถล้ม
ศอกผมแบบเป็นดินเป็นทรายฝังอยู่อย่างนี้
จนยังเป็นแผลอยู่นะครับทุกวันนี้แผลเป็น

คืนนั้นก็ต้องไปนอนห้องพ่อ

แล้วสงสัยมาไอ้ตัวที่มันคานไล่

พ่อก็เลยเล่าย้อนไปว่าเมื่อก่อนเนี่ย

พอเจ้าอาวาสท่านมรณะไปเนี่ย

คนในหมู่บ้านก็พยายามไปเชิญ

จากอำเภออื่นมาอยู่อะไรอย่างนี้

เหมือนเอามาคอยช่วยอะไรอย่างนี้ครับ

เงินที่เขาปักปักปัก

ใช่ที่เขาจะเอาไปทำฝั่งลูกนิมิตวัดนะครับ

แล้วเขาก็หนีไปแล้วจับได้นี่แหละครับ

ครับแล้วปรากฏว่าตอนหลังคือสองคนนี้ก็เหมือน

ทั้งคู่เลยไปเล่นน้ำกันตอนสงการอย่างนี้

มีรุ่นพี่หมู่บ้านถัดจากถีไปเนี่ย

คนรวยเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขับ
มันมีรุ่นพี่เขาขับมอเตอร์ไซค์กันสามคัน

สักพักพี่คนที่ขับคันหน้าสุดเนี่ย

ทำไมสองคันหลังมันแซงไป

คันที่สองที่ต่อตัวเองก็แซงไป

คนที่ซ้อนพี่คนนี้ก็เลยหันไปดู

แล้วตานี่คือแบบแดงกล่ำเลยครับ

จนเขาต้องเลี้ยวรถเข้าไปในวัดของฮีเนี่ย
จอดรถกันหน้าวัดแล้ววิ่งเข้าไปอยู่ในวิหาร

มองซ้ายมองขวาแล้วมันก็ไม่เข้าไปในวัดไม่ได้

เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งครับ
เรื่องราวที่คุณทีเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของเปรต

แน่นอนว่ามักจะมาพร้อมกับคนที่ทำบาป

คนที่โกงเงินวัดโกงที่ดินวัด

หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแบบบาปจริง
บุคคลนั้นเชื่อว่าหลังจากที่ตายไป
จะต้องมาชดใช้กรรมแบบไม่มีที่ที่สิ้นสุด
ก็คือต้องมาเกิดเป็นเปรต

ว่าเกิดเป็นเปรตในที่นี้เนี่ยคือมันไม่มีที่สิ้นสุดนะ
ว่าต้องชดใช้กรรมทรมานอยู่อย่างนั้นจะกินก็กินไม่ได้
จะต้องออกมาโหยหาให้คนเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลมา
คือป้าป้ายายที่เขาไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานกันที่วัดนะครับ

เห็นไหมแม้กระทั่งเวลามันผ่านมานานขนาดไหนเนี่ย

มันมีความทันสมัยอะไรมาเยอะแยะ

กลางคืนยังไงมันก็น่ากลัว

เรื่องราวของเปรตนี่คือต้องบอกว่า
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้ยินได้ฟังกัน

ทำไมมันมีต้นตาน อยู่อะไรอย่างนี้

ปรากฏว่าพอขับไปเรื่อยต้นตานมันย้ายที่

ก็กลายเป็นลักษณะของคนตัวสูงใหญ่

เดินแข่งกับรถอะไรอย่างนี้
เรื่องราวของเปรตก็จะมีประมาณนี้

คืนหลอนนอนบ้านเพื่อน

แต่ทั้งหมดเลยคุณทีก็ถ่ายทอดออกมาได้

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมานั่งแชร์ประสบการณ์

ในสถานีผีดุของเรา

คัดเลือกเรื่องที่คุณผู้ชมนั้นส่งเข้ามา
เพื่อที่จะเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการ

เราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่
วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไป

ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

จากทางสถานีผีดุของเรา

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน

ขอบคุณครับพี่ใจขาว